พาไปที่โคราชกันหน่อยค่ะไปจับจจป.

มันมาวุ่นวายในหมู่บ้านท้ายที่สุด
จับได้หรือเปล่าแล้วจับด้วยวิธีไหนเดี๋ยวดูกันค่ะ
ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาคนไม่ต้องเข้ามา
หล่นมาไม่โดนตะข่าย
คุณผู้ชม มันไม่ได้ตายนะมันหลับ
แต่ว่ามันโดนเจ้าหน้าที่ยิงปืนยาสลบเข้าใส่
คือมันก็ขึ้นไปหลบซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ใหญ่ไงคะ
ชาวบ้านเขาเอาตะข่ายมาขึงแบบนี้
แล้วก็กางเพราะว่ากะว่าพอยิงยาสลบเสร็จแล้ว

มันร่วงลงมาไปนอนอยู่ที่พื้นย่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยมาจับตัวมันใส่กรงไปนะคะ
ตรวจอาการเบื้องต้นก็บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
แล้วก็เคลื่อนย้ายเจ้าจ๋อจอมป่วนตัวนี้ไปรักษาต่อ

เดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติพื้นที่ป่าเขาเขียวต่อ
จ๋อจอมป่วนตัวนี้เป็นตัวผู้นะ
หลุดมาในหมู่บ้านหนองตะไก้ตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมค่ะ
แล้วเข้ามาเนี่ยนะสี่วันนะคุณผู้ชม
รื้อค้นข้าวของตามบ้านของชาวบ้านเนี่ย
เท่านั้นไม่พอไปไล่กัดคนอันนี้แหละที่เขากลัวไง
ว่าแบบมันจะมีอะไรหรือเปล่า

คนแก่จะเป็นยังไงชาวบ้านก็หวาดภาวะ
เพราะท่าทางมันก็ดุร้ายเหมือนกันนะคะ
กู้ภัยก็พยายามจะจับตัวก็จับไม่ได้สักที
ได้แต่จัดเวรยามให้เฝ้าระวัง
มันก็เลยหนีขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ค่ะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่จากอุทยานมาช่วยดำเนินการเนี่ย
ยิงยาสลบเข้าใส่จนท้ายที่สุดเอาตัวมันลงมาได้